ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอครับจึงกลายเป็นชนวนสำคัญทำให้มีการ
ชุมนุมประท้วงในกรุงธากาครับ ชาวบังกลาเทศนับร้อยคนออกมาชุมนุม
ตามท้องถนนในกรุงทากาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นของตำรวจนับพันคน
โดยผู้ชุมนุมต้องการแสดงพลังสนับสนุนกรณีที่
นายโมติอูรอมานนิซามีหัวหน้าพักฝ่ายค้านจามัสตีอิสลาม
ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของบังกลาเทศ
ในกรุงทากาครับจากคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็อาชญากรรมอื่นๆที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามประกาศอิสรภาพปากีสถานในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายนิซามีเป็นชายวัย เจ็ดสิบสาม ปีถูกศาลตัดสินประหารชีวิตเมื่อปี สองพัน
จากคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ข่มขืนและสังหารหมู่นักวิชาการ
ขณะที่สารสูงสุดได้ปฏิเสธคำอุทธรณ์ต่อโทษประหารชีวิต
ขณะที่คณะผู้พิพากษาพิจารณาคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตั้งขึ้นนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีหญิงเช็คฮาซิมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งหลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นกระบวนการกำจัดคู่แข่งทางการเมือง
ซึ่งการประหารชีวิตนายนิซามีนนั้นยังได้ทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนเขา
ลุกฮือต่อต้านด้วยความโกรธแค้นด้วยครับ